ต้องย้ำเตือนเป็นอุทาหรณ์ให้กับน้องเยาวชนที่ชอบไปเล่นน้ำ
มีนักเรียนมัธยมกลุ่มหนึ่งเขาไปเล่นน้ำที่เขื่อนอุบลรัฐจังหวัดขอนแก่น
พยายามว่ายน้ำไปที่แผ่อีกฝั่งหนึ่ง
ซึ่งถามว่ามันไกลไหมมันก็ระยะหนึ่งอะนะฮะ ยี่สิบเมตร
เมตรไหว้เป็นกลุ่มแต่ว่าจังหวะนั้นเนี่ยมีน้องคนหนึ่ง
เหนื่อยหมดแรงแล้วก็กำลังจะจม
ดำผุดดำไหว้อยู่กลางเขื่อนคุณผู้ชม

แต่ถูกน้องคนที่กำลังจะจมนั้นกดสุดท้าย
จมไปสองคนและเสียชีวิตทั้งคู่
ไปดูภาพเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นครับ
ไปเลยกระโดด ไปไป เฮ้ยทำไม ช้าช้า ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ไปไว้เก่งค่อยๆลูกค่อย ค่อย

แล้วคนที่อยู่บนคุณผู้ชมจะได้ยินเสียงเป็นรอบข้างนะคะ

จมแล้วจมแล้วหรือบางคนบอกว่าโยนเสื้อชูชีพ

คือคุณผู้ชมเห็นไหมว่าแพร่อีกนิดเดียวจะถึงอยู่แล้ว
อีกไม่กี่เมตรคือคนที่จมจะถึงแพร่อยู่แล้ว

จมซะก่อนคนที่ช่วยก็ถูกคนที่กำลังจะจมเนี่ย

ค่ะอันนี้เราเราขีดลูกศรสีแดงให้คุณผู้ชมดู
เนี่ยคนไปช่วยนี่คนไปช่วยนะฮะเป็นภาพวินาทีชีวิตของนักเรียนมัธยม

เขามีคนบันทึกภาพอยู่ที่โป๊ะอีกฝั่งหนึ่ง
นะฮะแล้วก็นำไปโพสต์ในเฟซบุ๊คของคนที่ชื่อว่าป้อมน้ำปั่น
ในคลิปจะเห็นว่าน้องกลุ่มนี้เขากำลังว่ายน้ำไปช่วยเพื่อนที่กำลังจะจมดำผุดดำว่ายอยู่ใกล้แพอีกฝั่งหนึ่งนะฮะก่อนที่แพอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย
คือมันอีกนิดเดียวเองคุณผู้ชมจะเห็นนะไม่กี่เมตรจะถึงแล้วแต่ไปไม่ถึงนะมีคนที่ไหว้เข้าไปช่วยสี่คนระหว่างนั้นเนี่ยเกือบจะช่วยได้อยู่แล้ว
จะถึงแพร่อยู่แล้วแล้วมีน้องเสื้อ

เขานั่งเล่นอยู่ที่แพริมเขื่อนอุบลรัฐตัวเขาก็นั่งอยู่เหมือนกันก็ไปเจอกับน้องๆกลุ่มนี้ก่อนหน้านี้น้องๆกลุ่มนี้พากันไปนั่งกินอาหารบนแพที่เดียวกันกับเขา คือแพที่ที่แพจากกล้องเอ่อที่มือถือที่ ถ่ายไปเนี่ยตรงนั้นน่ะคือแพอาหาร คือมันต่างเออมันห่างกันแค่ประมาณยี่สิบเมตร เองอะค่ะ อืม อ่า ถูกต้องนิดเดียว นะฮะคือนั่งอยู่ที่แพอาหาร และระหว่าง
แล้วก็ดันไปเข้าบริเวณด้านหน้าของน้องที่กำลังจะจม
ก็เลยถูกกดแล้วก็จมไปทั้งคู่ช่วยเหลือแต่ช่วยไม่ได้
หลังเกิดเหตุเพื่อนชาวบ้านก็รีบแจ้งกู้ภัย
รีบแจ้งคนไปช่วยก็ช่วยกันงมหาแน่นอนคุณผู้ชม
ใช้เวลาประมาณสี่สิบนาทีงมไปเจอร่างทั้งสองคน
แต่ว่าเสียชีวิตแล้วนะครับ
ก็เลยนำร่างขึ้นมาไว้ที่แพร่แล้วก็เข้ามาที่ฝั่ง
เพื่อนของน้องทั้งสองคนก็อาการโศกเศร้าเสียใจ
ห่มร้องไห้อย่างหนักเพราะว่าคือการมาเที่ยวครั้งนี้

แต่ไม่คาดคิดแล้วว่าจะมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้
ทำให้เพื่อนสองคนจมน้ำเสียชีวิตไปต่อหน้าต่อตา
ตำรวจก็นำศพทั้งสองคนไปตรวจพิสูจน

ก่อนจะส่งศพให้กับญาตินำไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไป

ถึงแม้ว่าคุณจะว่ายน้ำเป็นก็ตาม
แต่ว่าบางทีตะคิวก็เป็นบางทีมันก็หมดแรง

มีชูชีพมีอะไรติดตัวไว้เพื่อความปลอดภัยหน่อย

ใช่แล้วน้ำในเขื่อนมันลึกมากมันห้าเมตรนะคะ

เป็นเกล็ดความรู้นะสำหรับใครที่สมมุติว่า
เจอเหตุการณ์แบบนี้แล้วต้องไหว้ไปช่วยคนที่กำลังจะจมน้ำ
เขาบอกก่อนเลยว่าจริงอันดับแรกถ้าทำได้นะคะ
ยื่นยื่นสิ่งของให้เขาจับโยนห่วงยางโยนชูชีพให้เขาใส่
หรือถ้าไม่ไหวจะต้องไหว้เข้าไปช่วยจริง
ก็อย่างที่คุณทัศนัยบอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ
คือให้เข้าข้างหลังอาจจะล็อกคอข้างหลัง
หรือว่าอาจจะดึงคอเสื้อหรือว่าดึงรักแร้ข้างเดียว

เพราะว่าส่วนใหญ่คนที่จะจมน้ำมันจะตื่นตระหนก
เพราะว่าคือความรู้สึกนะตอนนั้นคือจะตายแล้ว
เพราะฉะนั้นถ้าเข้าไปข้างหน้าหรือว่าเข้าไปใกล้เกินไป
เขาก็จะจับจะเกาะจะดึงแล้วก็จะกด

เขาบอกว่าเว้นระยะอย่างน้อยประมาณสักสองถึงสามเมตร
เข้าข้างหลังลากคอเกี่ยวมาอาจจะไหว้เป็นกัญเชียง
ว่ายกลับมาหรืออาจจะเกี่ยวคอแล้วว่ายเป็นฟรีสไตล์ก็ได้
แต่ที่สำคัญก็คือเกี่ยวจากข้างหลัง
เพื่อความปลอดภัยของทั้งคนที่กำลังประสบเหตุ

แล้วก็อย่าประมาทนะครับเรื่องของเสื้อชูชีพ